การถึงแก่ศัลยกรรมของพลเอกเปรมตินสุรานนท์
นับเป็นความสูญเสียของบุคคลสำคัญของประเทศไทยนะครับ
ไม่เพียงเฉพาะแวดวงทหารแล้วก็การเมืองเท่านั้นนะครับ
วันนี้ไทยรัฐทีวีจะพาท่านผู้ชมไปย้อนดูคุณูปการของประธานองคมนตรี
และรัฐบุรุษสองแผ่นดินที่สร้างประโยชน์ไว้ให้กับประเทศไทยอย่างมากมาย

แผ่นดิน ซึ่งผมใช้อยู่เสมอๆความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ช่วยกันสร้างคนดีให้มากๆ ไม่ใช่ที่คุณจะทำยังไงก็ได้ แต่เพิ่มคนดีให้มากขึ้น ในชาติบ้านเมืองของเรา
เกิดมาต้องตอบแทนคุณแผ่นดินคือคติประจำใจที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์
ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษสองแผ่นดินในสมัยพระบาทสมเด็จ
พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า
และพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ซึ่งต่างทุ่มเทสนองงานแผ่นดินในสองรัชกาลยาวนานถึง สามสิบเอ็ด ปี
ในชีวิตราชการท่านมีผลงานโดดเด่น
สมัยดำรงตำแหน่งรองแม่ทัพภาคที่สองในการต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์
ด้วยการใช้ยุทธวิธีทางการเมืองนำการทหารลดเงื่อนไขของสงคราม
แยกกลุ่มมวลชนผู้รักชาติและต่อต้านคอมมิวนิสต์จนได้รับยกย่อง
เป็นนักรบสุภาพบุรุษผู้ดับไฟอีสานนำประเทศกลับสู่ความเป็นปึกแผ่นได้สำเร็จ
เข้าสู่เส้นทางการเมืองขณะดำรงตำแหน่งอยู่ในกองทัพ
ทั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ สมาชิกวุฒิสภา
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
และผู้บัญชาการทหารบกในช่วงเวลาเดียวกัน
ก่อนจะก้าวขึ้นสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่สิบหกของประเทศไทย
ดำรงตำแหน่งยาวนานถึง แปด ปี ห้า เดือน
ท่ามกลางการยกย่องให้เป็นบุคคลต้นแบบของความซื่อสัตย์สุจริต
โดยขั้นพื้นฐานโดยแก่นแท้ของพลเอกเปรมแล้ว
เป็นคนที่เป็นนายทหารที่เป็นนายทหารอาชีพ
สามเป็นนายทหารที่มีผลงาน
พลเอกเปรมมีบุคลิกภาพที่ดีมาก
สามท่านมีบุคคลที่ท่านใช้เป็นประโยชน์ได้แยะในครม.ของท่าน
ซึ่งผมก็เอ่ยชื่อไปหลายหลายคน
สี่ท่านมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่

จากการที่ท่านทำงานเนี่ยยอมรับ
เพราะฉะนั้นจึงไม่มีการขัดแย้งกัน
หลังประกาศว่าป๋าพอแล้ว
ไม่ขอรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามที่มีพรรคการเมืองเสนอ

พลเอกเปรมได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากรัชกาลที่เก้า
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง
เป็นองค์คมนตรีประธานองค์คมนตรี
และได้รับยกย่องเป็นรัฐบุรุษ
ปฏิบัติหน้าที่รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท
ด้วยความจงรักภักดีเสมอมา

สิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ดำรงตำแหน่งประธานองค์คมนตรี
ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ
จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต
ทิ้งคุณงามความดีและผลงานไว้เป็นที่ประจักษ์
เป็นแบบอย่างให้กับชายชาติทหาร

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน